ข่าวนี้อายุไม่น้อยแล้วคุณผู้ชมสี่สิบปีแล้วเป็นผู้ชายที่
มีอาการคลุ้มคลั่งคลุ้มคลั่งแล้วก็ไปโวยวายเออาโวยวายค่ะ
ถือมีดด้วยนะขู่จะเผาบ้านอีกชาวบ้านเขาก็กลัวกัน
ขนาดว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องโทรแจ้งตำรวจอะ
ไหนไม้งามไม้งามมาสิเอาอยู่ไหมอะ
ผิดจากที่เคยเห็นไปนิดนึงปกติจะเห็นว่าโดนไม้งามแล้วจะโดนกดตัวใช่ไหม
อันนี้เขายืนอยู่เฉยฮะยอมให้เอาไม้งามเนี่ยดันตัวเข้าไปคุณผู้ชม
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องครับจับใจความไม่ได้บ้านตัวเองก็ไม่ใช่ด้วยนะ
นี่โดนตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาบุกเข้าไปแล้วเอาไม้งามเนี่ยล็อกตัวไว้ได้ครับ
หลังจากที่เขาคุ้มคลั่งถืออาวุธส่งเสียงอาละวาดอยู่ในบ้านพื้นที่หมู่สิบสองตำบลปากกรานที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
ผู้ชายคนนี้อย่างที่บอกอายุสี่สิบปกติเขาอยู่
อีกหลังนึงแต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องชายเขาอีกที
แล้วตัวน้องชายของผู้ชายคนนี้เขาก็อยู่บ้านคนเดียวนะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ ตัวเขากลับมาที่บ้าน

น้องชายก็ไม่อยากคุยด้วยไม่อยากทะเลาะด้วยออกจากบ้านไป
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เริ่มแล้วโวยวายถือมีดด่าไปทั่ว
พอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจตำรวจมาก็เกลี้ยกล่อมให้ลงมาด้านล่าง
เขาไม่ยอมนะเขาขึ้นมาขึ้นมาชั้นบนเนี่ย
ตำรวจก็เลยบุกขึ้นมานำมาซึ่งภาพนี้เลยคุณผู้ชม
เอาไม้งามดันตัวแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้ครับ

เจออุปกรณ์การเสพยาเสพติดด้วย นั่น

แล้วก็สงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

ก็ผลเป็นบวกครับมีสารเสพติดในปัสสาวะ
ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติด

คือเขาไม่ได้มีคดีอะไรนะ

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา

ก็เลยประสานทางโรงพยาบาลมารับตัวไป